มีเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะฮะเกิดขึ้นทางน้ำนะฮะ
เป็นงานบุญทอดกระถิ่นนะฮะที่สมุทรปราการครับ
จัดการแข่งขันเรือหางยาวแล้วปรากฏว่ามีเรือนั้นเสียหลักนะฮะ
ระหว่างแข่งลักษณะคือเหินไปฮะไปชนบริเวณท่าน้ำนะครับ
มีเด็กสองคนเกือบโดนชนฮะ
คุณผู้ชมครับนี่คือบ้านคนที่อยู่ตรงริมน้ำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรือลำขวาเหินขึ้นไปในระดับนี้สูงกว่าคือบ้านชั้นเดียวนะ
คือสูงในระดับแบบหลังคาครับนะครับ
ถ่ายจากกล้องมือถือครับเป็นนาทีที่การแข่งขัน
เรือหางยาวเอาให้ดูอีกรอบนะครับก็มาด้วยความเร็วนะครับ
แล้วก็เสียหลักไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในคลองนะครับ
หลังวัดหอมศีลนะครับในอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการครับ
เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนก็คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
คุณมาโนธสวัสดีเป็นเจ้าของบ้านนะครับบอกว่าวันนั้นที่วัดเนี่ย
เขามีการจัดงานทำบุญทอดกระถิ่นครับก็จัดกิจกรรมแข่งเรือหางยาว
มีเรือมาแข่งขันกันหลายต่อหลายลำนะครับจนเกิดเหตุการณ์ตามในคลิป
คู่แข่งขันนั้นกำลังแข่งกันมาฮะแล้วปรากฏว่าในจังหวะนั้นเอง
ดูจากภาพนี้เนี่ยนะครับทางเจ้าของบ้านบอกว่า
หลานสองคนนะนั่งดูเรืออยู่ด้วยฮะแล้วก็เกือบจะถูกเรือชน
ยังดีที่คุณมาโนชเนี่ยคือดึงตัวหลานครับ หลบได้ทัน
นี่สภาพตรงท่าน้ำที่โดนเรือชน แต่หลบทัน ใช่ใช่ ครับ
เขาโชคดีไปเนอะ ครับเนี่ยหลังเกิดเหตุบ้านได้รับความเสียหาย
แต่ว่าคนขับเรือนั้นกลับยังไม่มีการออกมาแสดงความรับผิดชอบ
แต่อย่างใดนะครับขณะเดียวกันครับผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปพูดคุยนะฮะ
กับทางคุณเสวกงามขำนะฮะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สามครับ
ให้ข้อมูลบอกว่าหลังเกิดเหตุแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ค่ะ
ตนเดินทางมายังบ้านที่เกิดเหตุทันทีแล้วก็บอกว่าจะขอชดใช้ค่าเสียหายให้
แต่ว่าทางเจ้าของบ้านบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะซ่อมเอง
แล้วก็คิดว่าการที่ทางเจ้าของบ้านเนี่ยคุณมาโนธเนี่ยนะครับ
บอกว่ายังไม่มีหน่วยไหนติดต่อเข้ามาเพื่อรับผิดชอบค่าเสียหาย
น่าจะเป็นความเข้าใจผิดครับตอนนี้ทำความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ
หลังจากนี้จะปรับมาตรการครับในส่วนของการแข่งขัน
เพิ่มความเข้มงวดเรื่องอุบัติเหตุมากขึ้นครับ
สรุปออกมาคือตอนนี้ยังไงพี่เรื่องของการดูแลซ่อมแซม
ไม่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรครับ ก็เรียบร้อยกันหมดทุกคน
เราเขาจะไม่เอาเลยเบื้องต้น คุยกับผู้ใหญ่ก็แล้ว คืนที่เกิดเหตุผมมา อืม อืมอืมคือเป็นการเข้าใจผิดกันนิดนึง ค่ะนิดเดียว
แต่ตอนนี้เราเข้าใจกันทุกอย่างแล้ว

แต่อยากให้ประเพณีบ้านเรายังเหมือนเดิมนะครับเสื่อมเสียไง ช่วยแก้หน่อยแค่นั้นนะครับ ครับ อ่า
ปรับมาตรการเนี่ยคือขึ้นชื่อว่าการแข่งขันนะฮะ

ความเร็วใช่ไหมสมมุติคิดง่ายจะไปจำกัดความเร็วมันก็ไม่ใช่การแข่งขัน
แต่ทีนี้ประชาชนที่อยู่ตรงนั้นก็อันตรายไง
ใช่แต่ข่าวนี้ก็อย่างน้อยเป็นอุทาหรณ์นะคะ
ดูการแข่งขันเกี่ยวกับความเร็วเราคงต้องระมัดระวังเลยแหละ

อันนี้โชคดีจริงนะคะที่หลบทันนะคะ